สอบจากผู้ที่ไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ
ตามรายงานการสวนนิติ

บอกมาว่า แปดสิบ ไม่เกิน แปดสิบ

แต่ไม่มีวิธีการคำนวณ

สอบสวนเพิ่มเติมท่านไปเพิ่งให้การตอนนั้น
ท่านสายประสิทธิ์คำนวณมาเจ็ดสิบหกจุดมีทศนิยมสองตำแหน่ง
นะครับนี่นี่คือคือข้อเท็จจริง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังเกาะติดกับคดีนี้อยู่นะคะ
แล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญแต่ว่าเสียดาย
จริงนึกว่าจะมีการใช้พื้นที่ของกรรมธิการสภา

แล้วก็คิดว่าน่าจะมีตัวละครที่อยู่ในคดี
หมายถึงในข่าวเนี่ยน่าจะมาอีกหลายท่านนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครได้ติดตามการถ่ายทอด
ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะกับการใช้พื้นที่สภา
ในการชี้แจงคดีของบอสวรยุทธ์เนี่ยนะคะ
จะเห็นได้ว่าตัวเลขไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากการแถลงของอายการ
รายชื่อบุคคลที่อยู่ในคดีเพื่อใช้ในการอธิบายคดี
ก็ไม่ได้แตกต่างไปจากที่อายการให้ข่าว

แล้วก็นอกเหนือจากนี้ไม่ได้ถึงกับมีข้อมูลอะไรใหม่

สิ่งที่ใหม่คือคำถามที่กรรมาธิการถามค่ะ
วันนี้โอ้พูดตรงไปตรงมานะคะดุค่ะ
ถือว่าเป็นกรรมาธิการที่ใช้พื้นที่ได้ได้ดุทีเดียว
แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบดุดันมากนะคะ

แต่ละคนจะมีมุมมองแล้วก็คำถามของตัวเอง
เพราะฉะนั้นการเกลี่ยเวลาหรือว่าการประติดประต่อ
คำถามคำตอบเนี่ยมันอาจจะมีความขลุกขลักนิดหน่อย
แต่ถือว่าเป็นการใช้พื้นที่ที่ดุพอสมควร
แล้วก็วันนี้ถ้าใครได้สังเกตเนี่ยนะคะ
คือตำรวจก็ไป อายการก็ไป
แต่วันนี้ในที่ประชุมก็แซวกันนะคะ
บอกว่าทัวร์ไปลงที่อายการซะเยอะนะคะ

แล้วก็วันนี้ตอนจบของกรรมธิการนะคะคุณผู้ชม
ก็คือมีการลงมติกันว่าครั้งต่อไปคือสัปดาห์หน้า
กรรมธิการจะประชุมอีกจะเชิญใคร
วันนี้สิ่งที่ถูก พูดถึงมากที่สุดก็คือ
ทำไมตัวบุคคลที่เรียกถึงไม่มา
ทำไมให้บุคคลที่มามาในนามองค์กร
หรือมาในนามตัวแทนหัวขององค์กร
ในสัปดาห์หน้าถ้าทุกอย่างไม่ได้มีอะไรติดขัดนะคะ
ฉันเชื่อว่าจะมีความคืบหน้าแล้วก็ความกระจ่างจากตัวบุคคล
ที่ควรจะชี้แจงงานของตัวเองผ่านคดีนี้
แต่ว่าสองท่านวันนี้ที่เราจะคุยกันนะคะเป็นลูกต่อเนื่องค่ะ
ท่านแรกเป็นหนึ่งในชื่อที่ทางอาจารย์ปรเมฆเมื่อวานมาออกรายการ
แล้วก็เอ่ยถึงนะคะเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะถูกเรียก

แล้วก็อีกหนึ่งท่านวันนี้เห็นบทบาทในกรรมาธิการโอ้
นะคะแล้วคงจะดุต่อไปในสัปดาห์หน้าแน่ๆท่านแรกค่ะรองหัวหน้า
พรรคประชาธิปัตย์นะคะแล้วก็เป็นอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะดรสามารถราชพลสิทธิ์อีกหนึ่งท่านกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะคะสสชยันผลสุวรรณสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเกริ่นเกริ่นเยอะหน่อยเพราะว่าการดูกรรมาธิการเมื่อเช้ายาวมาก สวัสดีครับ

อยากให้ยาวกว่านี้อยากฟังมากกว่านี้นะคะ

ท่านนี้อาจจะเป็นท่านใหม่ที่เข้าไปอยู่ในสำนวนใหม่หมดเลยก็ได้
นะคะดรสามารถมีใครโทรหามีใครส่งข้อความมา

แล้วทราบไหมคะว่าของเราอาจจะไปอยู่ในสำนวนเนี่ยค่ะ
ก็ได้ยินได้ฟังมาอย่างนั้นครับ
ทีนี้เรียนเอาแบบนี้คร่าวก่อนนะคะ
อธิบายเป็นลำดับขั้นก็คือว่าตอนแรกเราฟังจากสารวัตรชวลิตนะคะ
ตอนนี้เป็นสอสอแล้วแต่ว่าตอนนั้นอยู่ในชุดของพอถนะคะ

บอกว่าตัวเองอยู่ในชุดนี้แล้วคำนวณในฐานะพอถอ

ใช้ตัวเลขสรุปคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบวกลบสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แต่ถ้าแตกออกไปภายใต้ เซตนี้เองเนี่ยนะคะ
คือตัวสารวัชวลิศกับตำรวจอีกหนึ่งนาย
คำนวณได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บวกลบ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง

แล้วก็คำนวณออกมาได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวกลบ สิบเจ็ด นะคะ
อาจารย์ลอยนะคะที่เราได้ได้ยินชื่ออาจารย์ผ่านสื่อ

ก็เนี่ยไปร้อยเจ็ดสิบกว่าเหมือนกัน

เท่าที่คำนวณมารถของบอสวรยุทธ์

ผมได้คำนวณมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะ

วิธีการคำนวณนั้นนะครับ
ก็แน่นอนนะฮะอยากให้ขึ้นภาพหน้าจอ
เป็นวิธีการเดียวกันนะครับ
หมายถึงว่าการคำนวณความเร็วสมการเดียวกันหมด
และเป็นวิธีง่ายคุณจอมขวัญสามารถคิดได้เลยครับ อ่าทำไม่ได้ค่ะ
มีเลขหารอย่างเดียว ความเร็วนี้ก็สูตรเดียวกันทั้งโลกครับ
เป็นระยะทางที่รถวิ่งได้หารด้วยเวลา ดูจากภาพนี้เป็นกราฟิกนะฮะ
ถ้าเรามองวีดีโอที่ได้มาจากการบันทึกของกล้องวงจรปิดนะฮะ
จะเห็นว่าแนวถนนนี้เป็นแนวเอียง ในรูปแนวถนนก็คือสีฟ้าอ่อนๆนะฮะ
เห็นไหมครับแนวแนวเอียงเลยนะครับ เส้นล่าง เส้นล่าง
ข้างใต้เส้นสีฟ้าก็คือมีพุ่มต้นไม้เขียวๆเห็นไหมครับคุณจอมขวัญ ค่ะ
พุ่มต้นไม้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงนะครับ ห่างลงมาจากตั้งใต้ของอ่า
ต้นไม้ก็คือเป็นกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี เราลากเส้นตรงไปเลยครับ ค่ะ
ผ่านต้นไม้ไปนะฮะ ผ่านต้นไม้ไปนะครับ จะเห็นมีรถอยู่นะครับ
สองคันที่จริงเป็นคันเดียวแต่สองตำแหน่งนะฮะ
ตำแหน่งแรกอยู่ด้านขวาตำแหน่งที่สองอยู่ด้านซ้าย
รถวิ่งจากขวามาซ้ายขนานกับแนวถนน นะฮะ
หันกลับไปดูที่ด้านขวาสูตรการคำนวณความเร็วอีกครับ ค่ะ
ดีก็คือหมายถึงเป็นตัวย่อของระยะทางหารด้วยเวลา
ใช้เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นถ้าจะคำนวณความเร็วไม่ได้
เท่ากันได้นะครับระยะทางกับเวลาจะต้องวัดหรือคำนวณมาได้
เท่ากันหรือใกล้เคียงกัน นะฮะทั้งระยะทางทั้งเวลานะฮะ
ผมก็มาดูนะครับของอาจารย์สายประสิทธิ์ขออนุญาตนะครับ
ที่อยู่พระนครเหนือนะฮะท่านทำวิธีหนึ่งนะครับ
โดย วัดระยะทางวิธีหนึ่ง นะครับแล้วก็จับความเร็ว
จับเวลานะครับวิธีหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็มาใช้วิธีของท่าน
นะฮะเรื่องนี้ทางดูจากนี้คุณจอมขวัญ ค่ะ
ดูจากจะเห็นว่ามีจุดเออยู่ เห็นไหมฮะจุดเอสีส้ม
ค่ะจุด A นั่นคือเป็นมุมขวา หน้าของรถเฟอร์รารี่ นะฮะ ค่ะ
รถนี่วิ่งมาจากด้านขวามาแตะแนวมองจากกล้อง ซี ซี ที วี หรือแนวต้นไม้นะครับ ค่ะ
โดยใช้จุดมุมขวาหน้าสัมผัสกับแนวต้นไม้ นี่จุดสังเกตจุดแรกนะครับ อืม ค่ะ
แล้วรถก็เคลื่อนมาทางซ้ายครับวิ่งต่อมา
จุดที่สองคือจุดบีค่ะจุดบีเป็นจุดที่รถเนี่ย
มุมหลังซ้ายของรถสัมผัสกับแนวต้นไม้คือแนวอ้างอิงครับ อ่า
ระยะทางที่รถเคลื่อนที่ได้เนี่ยไม่ใช่ระยะห่างระหว่าง A กับ B นะครับ
มันเป็นระยะทางที่เท่ากับ ดี หนึ่ง คือ A เดิมที่อยู่ขวามือนั้น
ก็จะเลื่อนมาทางซ้ายครับ นึกออกครับ
จะเท่ากับ ดี หนึ่งครับ ระยะทางที่ผมหาได้ตรงนี้นะฮะ ค่ะ
ผมคำนวณมาได้ แปดจุดสี่สอง เมตร แปดจุดสี่สอง เมตรนะครับ
เอาเป็นตัวตั้งหารด้วยเวลา ค่ะ
แต่เวลาที่ได้จากกล้องวงจรปิดนั้น เวลาที่เอ่อ
ขนาดละเอียดที่สุดคือวินาที แต่นี่มันต่ำกว่าวินาที ค่ะ
เป็นเสี้ยววินาทีก็ต้องนับเฟรมเอาว่ากี่เฟรม
ที่รถเคลื่อนที่จากสองจุดนั้นนะฮะในระยะทางดีหนึ่งนั้น
ก็นับเฟรมเอา ก็ได้ ยี่สิบสี่ เฟรมได้ หก เฟรมครับ
ได้หกเฟรมจากหกเฟรมนี้เราต้องแปลงเป็นเวลา
เรารู้ว่ากล้องนี้บันทึกด้วยความเร็ว ยี่สิบห้า เฟรมต่อวินาที
ก็หกหารด้วยยี่สิบห้าค่ะนะครับก็ได้เป็นยี่สิบเอ่อ
ศูนย์จุดสองสี่ วินาที นะครับเพราะเวลาของผมก็คือ
ศูนย์จุดสองสี่ วินาทีเป็นตัวหารดูจากสูตรนี้นะฮะ นะฮะ
ระยะทางคือ แปดจุดสี่สอง หารด้วย ศูนย์จุดสองสี่ ค่ะ
นะฮะก็ได้ความเร็วเป็นเมตรต่อวินาทีมา แล้วก็แปลงจากเมตรต่อวินาที ค่ะ
เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงมาก็คูณด้วย สามจุดหก เข้าไป
ผมก็ได้คำตอบคือหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ อ่า
ทีนี้ทีนี้รองรองสามารถถ้าสมมุติเอาเอาตาม
เอาตามตัวเลขเบ็ดเสร็จของอาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยนะคะเอ่อ
ถ้าที่ฉันบังคับให้คำนวณว่ายังไงก็ไม่ให้เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย
คำนวณได้ไหมคะ ก็ทำได้เอาก็ทำได้เหมือนกันละทำได้ครับ มันต้องใช้ปาฏิหาริย์ทางวิชาการ
นะฮะนี่ก็ทำได้ครับสมมุติว่าจากรูปขอรูปเดิมอีกครั้งหนึ่ง
รูปเดิมอีกครั้งหนึ่งที่มีแสดงว่าคือผมใช้ดีหนึ่งหารด้วยเวลานะ
ค่ะ นะฮะแต่อาจารย์อาจารย์สายประสิทธิ์เนี่ยใช้ ดี สอง หารด้วยเวลา
แต่ทีนี้คือเรียนก็เคยถามอาจารย์สะทนหรือเคยถามสารวัตรชวลิตนะคะเหมือนกันบอกว่าถ้าดิฉันบังคับให้คำตอบออกมาไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ไหม
คือมันมีตัวแปรอย่างอื่น factor อื่นอีกครับนอกจากนี้จะมุมกล้องอีกมุมกล้องที่ผมคำนวณมาได้นะฮะ
ที่แนวเส้นตรงเนี่ยทำองศากับแนวถนนนั้นผมคำนวณมาได้ประมาณ ยี่สิบเก้า องศา
คุณจอมขวัญดูในรูปนะครับ ถ้าเกิดมุมนี้มันแคบนะครับ มันแคบลงเนี่ย ระยะระหว่างรถสองคันนะครับ
จะห่างขึ้นจะถ่างขึ้น เพราะฉะนั้นความยาวระยะทางเนี่ยมันจะมากกว่า แปดจุดสี่สอง เมตรที่ผมคำนวณได้
คือในส่วนของการคำนวณเนี่ยนะคะคือเท่าที่ที่ฉันฟังดิฉันฟังไม่รู้เรื่องเหมือนคนเรียนมาหรอกนะคะ
แต่เท่าที่ฟังเนี่ยทุกคนมีข้อมีข้อกังไม่ใช่ข้อกังวลมีข้อสังเกตเหมือนกันคือจุดที่คุณจะใช้ในการเป็นจุดฐาน
เพื่อหาความเร็วนะคะคือจะใช้ลักษณะเดียวกันแล้วก็ทุกคนก็จะต้องรู้เรื่องของเฟรม
คือจำนวนภาพในกล้องวงจรปิดเช่นเดียวกันแล้วทุกคนก็รู้ว่าองศาของกล้องวงจรปิดที่เห็นรถนั้นเป็นแบบไหน
คือทุกคนพูดแบบเดียวกันหมดเลยไปในทางเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของตัวเลขที่มันง้างกันอยู่
คือตอนแรกเราอาจจะไม่พูดความเร็วก็ได้ใช่ไหมคะคุณชายันคืออาจจะไม่พูดความเร็วก็ได้เพราะว่าหนังสือไม่ฟ้องของรองอัยการเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องความเร็วไปแล้ว
พูดแค่เรื่องประมาทกับไม่ประมาท ดิฉันยังไม่เอาหนังสืออายการมาคุยกับท่านเอาแค่วันนี้ก่อน
วันนี้หลายประเด็นที่ที่คุณชยันพูดในกรรมาธิการคือสิ่งที่ข้องใจที่สุดในฐานะคนที่ก็รู้กฎหมายคือเรื่องอะไรคะวันนี้
เรื่องพยานหลักฐานแล้วก็ประจักษ์พยานที่เสนอเข้ามาใหม่ในชั้นของกรรมาธิการของสนช.
ล้วน ว่าเข้ามายังไงอย่างเงี้ยเหรอคะเรื่องตัวบุคคล ครับ
โดยที่ว่าการพิสูจน์ต่อพยานหรือว่าความมีอยู่จริงเนี่ยเป็นไปได้ไหมหรือเป็นไปไม่ได้เนี่ย
รายละเอียดของการที่เข้ามาอยู่ได้ยังไงตรงนั้นนะฮะไม่ว่าคุณจารุชาติก็ดี
หรือพลอากาศโททั้งสองท่านก็ดีที่อ้างว่าขับรถไปจอดดูนะฮะ เนี่ยนะฮะมัน
มันขัดจากข้อที่จริงจากประสบการณ์ที่ทำคดีมาเนี่ยนะฮะ
ในส่วนของรายละเอียดคือเรียนทราบว่ามีทหารอากาศสองนายนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเราอ่านจากหนังสือสั่งไม่ฟ้องของรองอัยการเราจะเห็นอ้างแค่หนึ่งราย
คำถามคือในเอกสารคือจริงต้องมีการเรียกเอกสารอีกจำนวนมากนะคะในสภา
ในเอกสารบอกเลยว่ามีทหารกี่นายมีพยานคนไหนที่ถูกเรียกมาบ้าง
ข้อสังเกตคือเรื่องอะไรคะ
ท่านไม่ได้มองถึงความเร็วนะฮะท่านดูจากประจักษ์พยานดูจากพยานหลักฐาน
รถยนต์ที่ชนกันนะฮะรถรถของบอสกับรถของผู้ตายเนี่ย
ชนกันแล้วก็แผลหรือสภาพที่ชนเนี่ยมันก็พอวินิจฉัยได้แล้ว
พอที่จะสั่งฟ้องได้หมดแล้วไม่จำเป็นจะต้องก้าวล่วงไปถึงความเร็ว
ความเร็วนี่เป็นเรื่องของข้อต่อสู้ของ เอ่อ ผู้ต้องหาคือในบอสเนี่ยยกขึ้นมาอ้างครับ
อืม เอ๊ะแต่เอ๊ะแล้วมันมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติป่ะคะแบบ ว่าว่ามันกอดครับ ไม่ปกติ
ว่าเวลาร้องขอความเป็นธรรมต้องก่อนหรือหลังตัวเองถูกสั่ง
ระบบร้องขอความเป็นธรรม จากที่ทำมานะในส่วนคดีอาญาเนี่ย
ร้องขอความเป็นธรรมชั้นพนักงานสอบสวน
หรือร้องขอความเป็นธรรมชั้นพนักงานอายการก็คงจะเท่านั้น
แต่อันนี้ดันมาร้องขอความเป็นธรรมกับสมาชิกสนชซึ่ง
แล้วก็เป็นอิสระอะไรพวกนี้นะฮะตามพรบอัยการองค์กรอัยการพวกนี้
ทรกแซงนะฮะ แต่แต่ว่าก็แต่ว่ามันก็เป็นกลไกที่ต้องใช้ได้สิคะเพราะว่าไม่งั้นไม่ ใช้ไม่ ได้ฮะ

ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้ไม่มีคอนเนคชั่น
จะมาใช้งานของสภาได้ยังไงครับ

นายกอไก่ นายกอไก่นะคะ รู้สึกว่าอัยการแล้วก็ตำรวจไม่ ครับ ครับ
คือเทียบเคียงเหมือนกันเลยแต่เป็นนายกอไก่
นายกอไก่ไปร้องกรรมธิการไม่ได้เหรอคะก็แบบอุ้ย
กรรมาธิการก็จะบอกว่าคดีนี้ยังอยู่ระหว่างชั้นอัยการ
ชั้นศาลเราก็จะไม่ก้าวล่วงแล้วนะฮะ
เขาจะร้องได้กันในหน่วยงานของท่านอายการ

ร้องกับผู้บังคับบัญชาที่เหนือกว่าขึ้นไปเท่านั้น
อย่างอจเห็นท่าไม่ดีอจจะเป่าคดี
หรืออจจะเพิ่มอะไรเข้ามาเนี่ย
เขาก็ไปร้องภาคภาคไม่สำเร็จก็ไปร้องอสสเลย
พูดถึงอัยการจังหวัดอัยการภาคอัยการสูงสุดค่ะ
ธิบดีภาคแล้วก็ไปอสสเลย
ถ้าคุณชายันบอกไม่ได้แล้วทำไมกลไกนี้เกิดขึ้นได้

เราเอาเอาบอสวรยุทธ์ออกจากสมการก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีอคตินะคะ
คือกไก่มาร้องกรรมธิการก็ไม่ได้เหรอคะ?
เออร้องได้แต่ว่าเราจะพิจารณาว่าเป็นเป็นเรื่องก้าวล่วงดุลพินิจของข้าราชการประจำ
หรือหน่วยงานอายการหรือศาลก็หรือเปล่า
แต่กรรมธิการก็ไม่ได้สั่งอายการนะคะก็เหมือนกับแค่เหมือนกับแบบ
หลักการก็ไม่ได้สั่งแต่ไอ้เคสเนี้ยนะฮะ เเขารับแบบเลี่ยงๆนะครับ
กรรมาธิการเนี่ยผมจะจากที่ผมดูรายงานแล้วเนี่ยผมแบ่งแยกได้เป็นสามส่วนนะฮะ
พวกที่ไม่อยากยุ่งหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็พวกที่

จากรายงานนะฮะไม่อยากยุ่งนะฮะแล้วก็โต้ไม่อยากรับเลย

อยากจะช่วยนิดหน่อย สงวนความเห็นเพื่อโน้มน้าวเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ฮะ

พอ กรรมธิการคณะนี้รับแล้วเนี่ยนะฮะ
คณะกรรมการที่กรรมาธิการมอบหมายให้

มีบางคนบอกเอ้ยรับได้แต่ว่ามันไปฟ้องศาลดีกว่ามั้ง

หรืออีกคนบอกให้รับเถอะเพราะว่าดูว่า
อายการน่าจะทำไม่ชอบเพราะว่าไม่เอาพยานหลักฐาน

ใช่ไหมฮะก็เลยตั้งคณะกรรมการของกรรมธิการในชุดนี้
ซึ่งคุณจอมขวัญ ถ้าดูคณะกรรมการ
ที่ตั้งมาเนี่ยมันตลกมาก
เพราะว่ากรรมธิการของสนชในชุดนั้น

ในบ้านเมืองเราเนี่ยผบทบไม่รู้
อายการใหญ่ท่านผู้ศึกษาเก่งนะฮะแล้วก็ฝ่ายการเมืองก็เก่งหลายท่าน
แต่ทุกท่านปีกวิเวกไม่ยอมลงมาเป็นคณะกรรมการชุดนี้เลยฮะ
คณะกรรมการชุดนี้ผมไม่อยากเอ่ยชื่อเขานะฮะ
แต่ว่าผมก็เล่นการเมืองมาก็น่าจะรู้จักพวกนี้นะครับ
ไม่รู้ว่าแกมาจากไหนกันสามท่านนะครับ
แล้วก็มี ข้าราชการส่วนของสภาอีกสองท่านรวมห้าท่าน
ข้าราชการสองสภานี้ก็ไม่มีปากมีเสียงอะไรนะฮะ
เท่ากับเป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยข้าราชการชั้นธุรการ
อาจจะ ไม่มีไม่มีสิทธิ์จะมาโต้แย้งหรือว่าเสนอความเห็นอะไรในคณะกรรมการชุดนี้
แล้วกรรมการชุดนี้ก็ใช้เวลาสอบไม่นานนะครับ
ชงว่ามีประจักษ์พยานเพิ่มเข้ามามีทหารอากาศสองท่าน มีนายจารุชาติ ค่ะ
แล้วก็มีคนคำนวณความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีกสองสามคนนะฮะ
ซึ่งโดยธรรมชาติแล้ว ถ้าเป็นอัยการที่มีคุณธรรมหรือมีความรู้ความสามารถ
ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยเป็นอายการเยอะมาก ภาคสองภาคอะไรเนี่ยฮะเยอะมากนะครับ
เป็นระดับฝ่ายระดับอธิบดีถึงระดับท่านรองอะไรพวกนี้นะครับ
แต่เราก็คุยกันเรื่องพวกนี้ก็ดูว่า ในเบื้องต้นก่อนที่สั่งฟ้องเนี่ย
สั่งฟ้องไปแล้วนะฮะสั่งฟ้องไปแล้วเนี่ยชุดนั้นอัยการทำงานดีมาก
ให้ความเป็นธรรมผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกไป
พอหลังจากที่สั่งฟ้องไปแล้วหลังปีห้าเก้าเนี่ย
กรรมการท่านอาจจะปิดตาข้างหนึ่งหรือสองข้าง
หรือว่าลืมใช้ข้อกฎหมายดุลพินิจอะไรต่างมันก็ผิดเพี้ยนไป
เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้ สภาผู้แทนราษฎรมันก็ต้องมารวมตัวกัน
เพื่อแก้ปัญหานี้ไม่ให้เกิดขึ้นต่อไปครับต้องมีประเด็นตรงนี้
คุณผู้ชมคะคือวันนี้พอฟังกรรมาธิการนะคะ
คือฉันก็นั่งฟังยาวแค่ไหนฉันก็จะฟังนะคะ
เพราะเราไม่มีเอกสารหลายอย่างในมือนะคะเราอยู่นอกสภาเรา
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับประเด็นที่มันน่าสงสัย
แล้วก็มันเป็นเรื่องของ หน่วยงานพยายามมาปกป้องชื่อเสียงของคนในหน่วยงาน

ฉันขอขอขอขัดจังหวะท่านนิดเดียวเพราะว่าเรื่องนี้จะเป็นหนึ่งเรื่องที่เราจะคุยกันนะคะ
เพราะว่าวันนี้สิ่งที่กรรมธิการ จะเรียกใช้คำว่าอะไรที่จะดูละมุนละม่อม
สิ่งที่กรรมธิการเน้นมากก็คือว่าถ้าเรียกตัวบุคคลคนที่ทำเรื่องนั้นต้องมาเอง
ไม่ใช่ให้คนอื่นมาในนามองค์กร

เอกสารที่อยู่ในมือของกรรมธิการนะคะหรือสิ่งที่ถูกบันทึกไว้ในการประชุม
ทั้งรับบ้างไม่รับบ้างก็ไม่รู้นะคะว่าอันไหนที่มันจะชัดเจนกว่ากัน
น่าสนใจมากเพราะว่ากลไกที่เกิดขึ้นในช่วงของกรรมธิการทำงาน
แต่จะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวเลยก็ไม่ใช่สักครู่ค่ะ

เรียนได้คุยนอกรอบกับอาจารย์สะทนนะคะซึ่งอาจารย์สะทนเองเนี่ยอยู่ในอยู่ในภาวะอาจจะ
อยู่ในภาวะเอ๊จะยังไงก่อนดีเพราะคิดว่าคือไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน
หรือว่าหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคงพุ่งไปที่อาจารย์สุทนเพราะว่าเป็นชื่อที่ถูกพูดถึง
ตอนที่อายการแถลงข่าวแล้วก็นอกเหนือจากอาจารย์สะทนแล้วดรสามารถนั่นแหละ
ก็เป็นรายชื่อที่คงจะโดนด้วยคำว่าโดนคือโดนเรียกด้วย ครับ
แต่ว่าในส่วนของการคำนวณเวลาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าเราดูจากภาพในกล้องวงจรปิดคือ
แน่นอนไม่มีความรู้นะคะแต่ว่าถ้าดูจากภาพในกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย
ลักษณะของการผ่านกล้องเนี่ยนะคะเราจะเห็น ดูจากกล้องเราไม่รู้ว่าใครวิ่งเท่าไหร่
นะคะเพราะเรียนไม่มีความรู้แต่ว่าการทิ้งช่วงห่างที่เราเห็นมอเตอร์ไซค์ของดาบนะคะ
กับการทิ้งช่วงห่างไปกว่าที่เราจะเห็นเฟอร์ลาลี่
แล้วเราลองนึกดูว่าพอพ้นเฟรมที่กล้องวงจรปิดจับได้แล้ว
เนี่ยนะคะเรียนเคยตั้งคำถามแบบนี้กับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สะทน
หรือว่าจะเป็นสารวัตรชาวลิตเองนะคะ
คือ ถ้าถ้าเอาภาษาชาวบ้านของดิฉันคือว่า
ถ้าเห็นผ่านกล้องด้วยระยะห่างของสองคันแบบนี้

คือถ้าจะอธิบายด้วยตัวเลขที่ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงของรถยนต์นั้นเนี่ย
หลังจากที่มันหลุดเฟรมกล้องวงจรปิดไปแล้วเนี่ย
ดิฉันได้คำตอบภาษาชาวบ้านนะคะ
ประมาณว่า มันมันไม่น่าจะไล่กันทัน
ซึ่งแปลว่าอุบัติเหตุชนมันจะไม่เกิดขึ้น
คือถ้าหมายถึงว่าถ้าเฟอรี่ขับด้วยประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมฮะ
ในขณะที่มอเตอร์ไซค์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ที่ผมคำนวณได้ประมาณสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ
โอกาสไล่ทันเนี่ยมันก็ลำบากนะฮะไล่ไล่
คำว่าไล่ทันเนี่ยหมายถึงว่าไล่ทันจนชนกันนะคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณจอมขวัญที่มีพยานที่ขับรถกระบะ
ที่กระบะช่องกลางอยู่เลนกลาง

จารุชาติมาสทองนะฮะ
บอกว่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแซงปาดหน้าปาดมาทางขวา
ทำให้ทางนั้น วิ่งชนเพราะว่ารถของเฟอร์รารี่เนี่ยอยู่เลนเลนขวาสุด นะฮะ ขวาสุด
รถกระบะอยู่เลนกลางมอเตอร์ไซค์อยู่เลนซ้ายสุดนะครับ
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามอเตอร์ไซค์นี้ต้องขับเร็วกว่ารถกระบะ
ถึงแสงได้ใช่ไหมถึงปาดหน้าได้
ข้อที่จริงเป็นอย่างนั้นหรือไม่ นะฮะ
ผมว่ามันมันต้องคิดให้ดีครับ
สำนวนที่อายการแถลงบอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยแซงหน้ารถกระบะ
แสดงว่ามอเตอร์ไซค์ต้องขับเร็วกว่ากระบะ
ซึ่งผมคำนวณความเร็วของมอเตอร์ไซค์ได้ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วคำนวณความเร็วของกระบะได้ ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

อันนี้ประเด็น
ดิฉันไม่มีความรู้ที่ที่จะไปโต้แย้งท่านแน่แต่ดิฉันลองจินตนาการล้วนเลยนะคะ
ในการถามก็คือว่าก็พอพอหลุดจากหลุดจากเฟรมกล้องวงจรปิดเราก็ไม่รู้ว่าใครจะเร็ว
ใครจะผ่อนใครจะเร่งเครื่องใครจะผ่อนเครื่อง

หมายถึงว่าหลังจากที่มองไม่เห็นแล้วใช่ไหมไม่เห็นแล้ว
ก็คิดได้แต่โอกาสจริงนะฮะถ้าเขาขับมาอย่างนั้นนะฮะขับมา
กระบะมันก็น้อยครับ อย่างนั้น เออหรือเหมือนกันกับที่ฉันเคยถามนะคะว่าสมมุติเอาละสมมตินะคะถ้าถ้าตัวเลขร้อยเจ็ดสิบหรือร้อยกว่าของเฟอร์รารี่เป็นจริงณตอนที่ผ่านกล้องวงจรปิด
แต่สมมุติว่าถ้าเขาเห็นว่าข้างหน้ามีมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะ
แล้วเขาแล้วรถมันแพงอะเนอะเรียนเชื่อว่าทุกระบบคงเจ๋งหมดนะคะ
คือแล้วค่อยแบบชะลอหรือเบรกที่ฉันไม่รู้ไม่เคยขับคันแบบนี้
คือมันณตอนเกิดเหตุมันอาจจะแบบ
มันไม่ได้เร็วขนาดนี้เราพอจะนึกอย่างนี้ไม่ได้ เราไม่ทราบ
เราไม่ทราบเรามีข้อมูลเฉพาะที่เราเห็นในในกล้อง

ที่ผมคำนวณมาเห็นข้อมูลเฉพาะตรงนั้นแค่เดียว
คำนวณมาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แล้วก็ผมมีความมั่นใจว่าใกล้เคียงความจริง

อาจจะเป็น หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อยู่ในช่วงนี้ผมมั่นใจว่าอยู่ในช่วงนี้ครับ
ซึ่งในในส่วนของการพิสูจน์เนี่ยนะคะ
นอกเหนือจากความเร็วนะตอนผ่านกล้องวงจรปิด

มันต้องไปบวกกับมันต้องไปบวกกับสภาพที่เราเห็นความเสียหายของรถสองคันนะคะ
แล้วมันอ๋ออันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เดี๋ยวคงมีโจทย์บวกเข้าไปนะคะ
ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงสติสัมปชัญญะ
ถ้ามีอะไรก็แล้วแต่ในร่างกาย
ถ้าเราสงสัยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล

มีผลต่อการตัดสินใจเสี่ยววิ ครึ่งวิหนึ่งวิ
แล้วมันมีผลต่อการตัดสินใจเหยียบเบรกอะไรอย่างนี้
จริงถ้าเรารู้ว่าสภาพคนขับเป็นแบบไหน

ตัวประกอบเหล่านั้นเราไม่ได้มาใส่ในสูตรคำนวณได้นะครับ
และวิธีการคำนวณของผมเนี่ยฮะก็เหมือนกับวิธีของอาจารย์สายประสิทธิ์
แตกต่างจากอาจารย์สะทนของจุฬา

เขาไม่ใช้แนวต้นไม้มาเป็นอ้างอิง
เห็นรถวิ่งเข้าเฟรมมาจนหลุดออกไปจากนอกเฟรม
แล้วไปหาจุดทั้งสองจุดนั้น
วัดระยะทางมาได้สามสิบเมตรนะฮะ
เมตร นับจำนวนเฟรมได้เกือบ สิบหก เฟรม
ก็มาคำนวณความเร็วได้

ทุกวิธีทุกคนมีโอกาสคาดเคลื่อนหมด
คาดเคลื่อนเกิดจากการนับจำนวนเฟรม
การวัดระยะทางการคำนวณระยะทาง

เพราะฉะนั้นถ้าให้แน่จริงนะฮะ

ขับทดลองขับรถเฟอร์รี่รุ่นนี้

นี่ขอถามปิดท้ายที่ท่านนี้ก่อนได้ไหมคะ

ณปัจจุบันเราต้องไปจำลอง

ถ้าในยุคปัจจุบันอีก ยี่สิบ ปี

แต่ระบบกฎหมายเราไม่เคยให้โอกาส

จริงคดีนี้มันจะไม่ยากเย็น

แล้วก็ไม่เป็นที่เสียหายกันไปทั่วเนี่ย
ถ้า ตำรวจก็ดี

ก็ควรให้ ศาล

จะพิสูจน์พยานอะไรต่างๆเนี่ยผู้เชี่ยวชาญต่างๆ

เบี้ยวพยานมาซึ่ง

ไม่มีตัง ฐานะทาง

ตำรวจแทบจะตบกระบานแล้วไปสารทีเดียวแล้วนะฮะ
ในความเห็นผมผมเป็นทนายพื้นบ้านนะทนายท้องถิ่นนะ

แล้วคดีพวกนี้มันยอมความกันได้ตั้งแต่สามหมื่นจนถึงสามสิบล้านคดีฆ่าคนตาย

ซึ่งศาลเองก็มีบทบรรยัติที่
ผมเป็นทนายผมก็ยังไม่ค่อยชอบแต่ผมก็ใช้ประจำ
ว่า ถ้าบรรเทาผลร้ายเท่านี้เท่านี้แล้วเนี่ยห้าแสนก็รอแน่นอน
ล้านหนึ่งยิ่งรอเลยสามล้านก็ยิ่งรอแน่นอน
เพราะฉะนั้นคุณบอสมีเงินเป็นพันเป็นหมื่นล้าน
ไม่ควรมาทำกระบวนการให้มันบิดเบี้ยว
ไม่มีศาลคนไหนที่จะไม่ปราณีจำเลยนะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวเรียนขอพักสักครู่จะกลับมาเริ่มอีกครั้งที่คุณชายันนะคะในช่วงหน้า

เดี๋ยวขอพูดในเรื่องของการใช้กลไกเอ่อ
พูดให้ซอฟต์ก็คือกลไกคนรู้จักกันมันมีผลจริงไหม
ในการประชุมมันมีผลจริงไหมหรือกล่าวหาเขาล้วนสักครู่ค่ะ
ดิฉันมีสองเรื่องใหญ่ๆนะคะที่จะถามคุณชยัน
เรื่องแรก เอาเท่าที่บอกได้ค่ะ ครับ
หรืออาจจะบางคนไม่อยู่ในสภาแต่รู้จักกันในระดับสูงเนี่ย
มันมีผลแค่ไหน อิงจากอิงจากเอกสารบันทึกการประชุมสภา

พยานพลอากาศเอกสองพลอากาศโทสองท่านกว่าจะมาเป็นพยานได้เนี่ย
เขาวกวนเขาอ้อมไปอ้อมมากว่าจะมาเป็นพยานเนี่ย
ทอดนะฮะ สามสี่ทอดกันแหละ
คือก่อนที่จะมาแสดงตัวกับพนักงานสอบสวน
ที่มาที่ไปของเขาเนี่ยเขาไปงานวันเกิดเสอะไรเสน้ำแข็งนะฮะ
ในงานวันเกิดแล้วกลับมากินข้าวต้ม แล้วก็ได้เห็นที่เกิดเหตุ แล้วก็ไปรู้จักเพื่อนนักบิน
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วซึ่งท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแม่ทัพ

เอาเอากลุ่มนี้ก่อนนะคะกลุ่มทหารอากาศที่เราอ้างอิงถึงตามการประชุม
หรือว่าสิ่งที่อยู่ในคดีเกิดขึ้นตอนชั้นกรรมธิการเหรอคะ

คือก่อนที่จะมาแสดงตัวเนี่ย แล้วยิ่งทาง สื่อไปสืบมาว่า
ทางคุณจรุชาติก็ดีเนี่ย เกี่ยวข้องกับ ทนายคนนั้นทนายคนนี้
เป็นลูกน้องเชื่อมโยง แล้วมันมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงพร้อมกัน
แล้วก็ทางไปทำมาทหารอากาศกับนายจารุชาติเนี่ยอาจจะเกี่ยวกันด้วยหน่อยด้วย
บางทีเป็นลูกพี่ลูกน้องกันหรืออะไรอย่างนี้

ในระบบการสร้างพยานหลักฐานเท็จนะครับเท่าที่ประสบมา
มันก็ต้องใช้คนกันเองที่ควบคุมได้
เรียก เป็นระบบเลยเหรอคะ ระบบระบบสร้าง นะครับเป็นระบบฮะ

แทบทนายเก่งแทบจะผ่านมาเยอะ
เพราะว่าวิธีการสู้คดีเนี่ยมันสู้คือตั้งพยานหลักฐานใหม่
หรือว่าพิสูจน์พยานนะฮะแล้วก็ไม่ได้ทำความผิดจริง

ฟ้องผิดเรื่องทำผิดจริงนั่นแหละแต่ไปฟ้องผิดเรื่อง
แล้วก็ช่วยกันทำพยานหลักฐานมารับ
พวกนี้ศาลก็ต้องยกฟ้องเพราะศาลศาลไม่รู้ศาลก็ดูแต่เอกสารเหมือนกันข้อเท็จจริงข้ออะไรเงี้ยศาลก็ใช้ดุลพินิจเป็นธรรมของท่านแหละฮะแต่ ว่า ระบบกฎหมายเราเนี่ยเอาคนผิดเข้าคุก ต้องเอาคนผิดจริงๆเข้าคุกถ้าสงสัยก็ต้องยกประโยชน์มันก็เลยเป็นข้ออ้างของ เอาความเร็วมาเป็นข้อสงสัยซึ่งในชั้นค่ะ ที่ท่านท่านอัยการ ที่กรุงเทพใต้
ท่านสั่งฟ้องไปตอนนั้นมันถูกต้องหมดแล้ว

แต่พอมา มีกรรมาธิการเสนอความเห็นเข้าไปแล้วก็ยัดเยียดให้ต้อง
ให้ท่านอายการต้องฟังมามันก็เหมือนว่าชงเข้าไปให้อายการว่า
น่าจะรับฟังหน่อยนะและอายการก็ดันไปรับฟัง
ซึ่งรับฟังโดย โดยไถยจิตที่ไม่ไม่น่าจะถูกต้องนะในความเห็นของผมนะ
เรียนขอเพิ่มอีกหนึ่งประเด็นให้คุณชายันค่ะก่อนที่เราเดี๋ยวจะกลับไปปิดท้ายที่ดรสามารถนะคะ
คือว่า วันนี้ที่กรรมธิการเน้นแล้วก็ก่อนที่จะปิดท้ายของการประชุมเนี่ยก็คือว่า
จะขอให้ ตัวจริง เสียงจริงมานะฮะ ท่านเนตรนี่ต้องมาแน่นอนถ้าไม่มาเราก็ อ่ารอง ตัวบุคคล นั้น ให้มา รองอัยการที่เซ็นไม่ฟ้องค่ะ
เป็นเบอร์สูงสุดของในฝ่ายคดีอาญาเขาจะแบ่งเป็นแพ่งเป็นอาญา
ท่านเนธเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งในส่วนผู้ผู้ผู้บังคับบัญชารองมาจากอสสแล้ว ซึ่งเรื่องนี้โดยระบบของกฎ
หมายเนี่ยไม่รู้ว่าผมเข้าใจไปเองหรือเปล่า
ผมว่ามันเป็นการกฎหมายเอื้อประโยชน์

ว่าไม่ต้องถึงท่านอสแต่ว่าอำนาจสูงสุดอยู่ที่อศ.

เข้าใจนะฮะตำรวจก็เหมือนกันอำนาจสูงสุดอยู่ที่ผบแต่
มีความเห็นแย้งไม่แย้งอยู่ที่ลูกน้องอีกระดับหนึ่ง

มันก็ไม่ถึงผู้หลักผู้ใหญ่แต่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ
มีความเมตตาปานีหรือว่า ชี้นำชี้แนะอะไรตามระบบคนไทยนะฮะ
เรียนขอสักสามรายชื่อจริงๆแล้วเรียกมากกว่านี้เรียนเข้าใจ

ท่านแรกคือรองเนตร ลองเน

คือ ท่านเพิ่มพูนชิดชอบที่สั่งไม่ฟ้องนะ

แต่เท่าที่รู้ถึงณวันนี้เรายังรู้เรา
เราก็น่าจะเป็นท่านเนตรกับท่านเพิ่มพูน

ท่านที่สามก็อาจจะมีหมอที่ให้ความเห็นว่า

คือเรียนเรียนให้ให้ โจทย์แค่ สาม ค่ะขอสุดท้ายจริงๆสั้นๆนะคะ ยาแก้ ปวดเป็นโคเคนเลย
คือถ้าถ้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมในฐานะพยานหลักฐานใหม่ค่ะ
ยังไงดรสามารถก็ยังยืนยันว่าตัวเลขก็คือเกินร้อยแน่ เกินร้อย
แน่และอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
บวกลบได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่าง หนึ่งร้อยสิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้า อยากให้มีการทดลองครับจำลองสถานการณ์จริงนะฮะ
ใช้รถรุ่นนั้นเฟอร์รี่รุ่นนั้นไปขับในสถานที่จริง เวลาจริงที่ เกิดเหตุนะครับ ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้สองวิธีวิธีหนึ่งใช้ต้นไม้เป็นข้ออ้างอิงเป็น แนวอ้างอิง ค่ะ
ต้นไม้ยังอยู่ไหมครับต้นไม้ต้นนั้นต้องไปดูแล้ว
และอีกวิธีหนึ่งก็วัดระยะทางเลยครับระยะทางจากถนนจริงนะครับ
ในช่วงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะฮะที่มุมกล้องสามารถเก็บได้นะ ฮะ ค่ะ
เหมือนที่อาจารย์สะทนทำ กับใช้แนวอ้างอิงจากต้นไม้เนี่ยนะฮะ ค่ะ
เหมือนผมกับอาจารย์สายพิธรรม แล้วนับจำนวนเฟรมกันเลย
ก็จะรู้ว่าความเร็วที่แท้จริงจะเป็นประมาณเท่าไหร่
ของใครถูกใกล้เคียงความจริงมากที่สุดครับ
คุณผู้ชมคะ ในส่วนของประเด็นตอนนี้มันต้องกระจุกอยู่ที่สองประเด็นนะคะ
เพราะจะตั้งขึ้นมาใหม่ในอนาคตคือเรื่องโคเคนสารเสพติดนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณหมอที่เกี่ยวข้องที่ผ่านมาในสำนวน
ว่าจะเป็นเอกสารหลักฐานหรือว่าตัวบุคคลก็ตาม
ยังต้องกลับมานะคะและอาจจะมีเพิ่ม

เพราะฉะนั้นทุกคนที่โดนเรียกดิฉันเชื่อว่าทุกคนเต็มใจไปด้วยซ้ำไปนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการค่ะเดี๋ยวเราตามคดีนี้กันต่อ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ